ราชศรีมาตำต้นดอกดามเรืองมาเรียงเป็นรูปหัวใจ
และเปิดให้ผู้สนใจไปเข้าชมครับ

มีการทำพิธีบวงสวงพระเมรุมาตรจำลอง

ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกดเป็นประธานในพิธีบวงส
จำลอง และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชน
จิตอาสาเฉพาะกิจจำนวนกว่า สองพัน คนร่วมในพิธี
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะนายทวีหอมหวนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ต
กล่าวถึงการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองณบริเวณเวทีกลางสะพานหินว่า
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจัดกำลังสับเปลี่ยนหมุนเวียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

นอกจากนี้ในส่วนของการตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบพระเมรุมาตรจำลอง
จะยึดหลักการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประสานงานกันภายในจังหวัด
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นจิตอาสา
ช่วยมาดำเนินการตกแต่งปรับสภาพภูมิทัศน์ให้เป็นไปตามแบบแปลนที่วางไว้
ทั้งนี้การก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองโดยรวมของจังหวัดภูเก็ตเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ซึ่งขณะนี้การก่อสร้างแล้วเสร็จตามแผนงานที่วางไว้
ที่โรงพยาบาลตรังนะครับนายสาธิตณพัทธลุงรองภูมิในการฝ่ายบริหาร
นำเจ้าหน้าที่บุคลากรและพนักงานร่วมหนึ่งร้อยคน
ทำกิจกรรมปลูกดอกดามเรืองตามแนวกำแพงของตลอดของโรงพยาบาลครับ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
นายสาธิตกล่าวว่าในฐานะที่เป็นบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข
ภาคภูมิใจที่เป็นข้าราชการทำงานใต้เบื้องพระยุคลบาท
แนวทางตามพระราชดำรัฐว่าให้ถือกิจส่วนรวมเป็นที่หนึ่ง
และให้ถือกิจประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง
จึงพยายามถ่ายทอดให้ผู้ร่วมงานและผู้เกี่ยวข้องได้ดำเนินตามครับ
และที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับนายสมคิตแพทองอายุหกสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของสวนวังสองนครอยู่ที่บ้านเขาพญาปราบตำบลตะขบของอำเภอปักทงชัย
ติดครองชนประธานยาวเกือบสองร้อยเมตรพร้อมรูปหัวใจ
ภายในเป็นเลขเก้าไทยประดับด้วยดอกดามเรืองบานสะพรั่งสวยงามสูงเด่น
บอกว่าเริ่มเพาะต้นดามเรืองตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและมาถึง
มาจัดสวนซึ่งจะดูแลรักษาให้คงสภาพความสวยงามแบบ
นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม และจะเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าชมด้วยครับ